คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของเพื่อนรักนักดื่ม
คือมีนักข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เขาก็ขับรถผ่านถนนเส้นหนึ่งนะมองไปบนทางเท้า

เพราะสิ่งที่เห็นคือมีผู้ชายสองคนแบกร่างผู้ชายคนหนึ่ง

แล้วผู้ชายที่โดนแบกคือทิ้งตัวแบบทิ้งตัวไปเลย

มันนิ่งมากดูแขนขาห้อยหมดเลยเนี่ย คือนัก
ข่าวที่นักข่าวที่เห็นก็คงแอบนึกเหมือนคุณภาคภูมิแหละ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นแบบอุ้ยเหตุฆาตกรรมอะไรหรือเปล่า
หรือแบบเป็นอุบัติเหตุเออใช่ไหมใช่ไหม

ใช่ นักข่าวเราก็ถาม
เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรพี่เพื่อนผมมันเมา

นักข่าวของเราไปเจอขับรถผ่าน
ตอนแรกก็ตกใจว่าเอ๊ะถูกทำร้ายอะไรหรือเปล่า

บาดเจ็บหรือเสียชีวิตอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายเขาบอกว่าเพื่อนผมเมา

กำลังแบกเพื่อนกลับห้องค่ะ มีตอนที่เขาเปิด
เปิดกระจกถามมั้งตอนขับรถผ่านเนี่ยเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อสักครู่นี้จะมีภาพตอนที่เขาขับรถผ่านสามคนนี้
แล้วก็ต้องถามแหละค่ะว่าคุณดื่มเหล้ากันตั้งแต่กี่โมงคะ
นี่คือที่บอกว่าเมาคือตอนสายนะกลางวันแล้วนะ
คงดื่มตั้งแต่เมื่อคืนข้ามคืนมาจนเช้ามาจนสายหรือเปล่า
หรือยังไงเพราะเจอตอนสายแล้วล่ะ
นึกว่าจะเอาศพไปอำพรางซะอีก ใช่ไงดูข่าวฆาตกรรมเยอะ
ก็เลยแบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น คนเมาค่ะคนเมา
ป่านนี้คงไปทำงานกันแล้วมั้ง อืม อ่าทุกผู้ชมครับ